ส่วนเรื่องของหน้าฝนแบบนี้คุณ
หลายถนนหลายพื้นที่พังเสียหาย
ก่อนหน้านั้นตอนหน้าแรงก็ไม่ยอมซ่อมกัน
พอหน้าฝนกลายเป็นถนนที่มันพังอยู่

คุณผู้ชมชาวบ้านที่เชียงใหม่เขาร้องเรียนมา
บอกโอ้โห ถนนพังขนาดนี้ยังกระดาวอังคารนะฮะ
โอ้โหถนนเละตุ้มเป๊ะแบบนี้แหละครับ
เพราะคนที่เอาคลิปนี้มาลงบอกโอ้โหต้องสู้ขนาดไหน
ถึงจะไปถึงห้วยกุบกับที่เชียงใหม่นะฮะ
นี่เขาบอกลุ้นกับผู้โดยสารที่นั่งหลังรถกระบะนะฮะ
เพราะว่าไม่รู้ว่ารถจะรอดหรือเปล่า
เป๋ไปเป๋มาปัดไปปัดมาซ้ายขวาแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าไม่รู้ระหว่างรถกับคนขับเนี่ย
ใครจะสู้ชีวิตกว่ากันกันแน่นะฮะ
แต่สุดท้ายแล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ถึงที่หมายนะครับ
ก็คือบ้านห้วยกุ๊บกับที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างปลอดภัยนะครับ
คือถ้าใครไปเที่ยวดอยในช่วงฤดูฝน

จากชาวบ้านบนพื้นที่สูงก็บอกว่า
อยากให้ทางการอยากให้หน่วยงานเข้ามาดูแลหน่อย
เป็นหน้าฝนทีไรนะน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มถนนมันก็เละแบบนี้ฝากเข้าไปดูแลชาว